หมี่พันธุ์เป็นของกินอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้วัตถุดิบสำคัญอย่างเส้นหมี่ขาว
ซึ่งสมัยก่อนจะต้มเส้นหมี่ให้สุกปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้น
เมื่อสุกก็จะยกออกมาพักไว้ เติมรสด้วยน้ำตาล พริกป่น
โรยผักชีระหว่างนั้นก็เจียวกระเทียมให้หอม
แล้วนำมาคลุกกับเส้นหมี่ที่เตรียมไว้เพื่อเพิ่มรสชาติให้มีความหอม
นุ่มเหนียวไม่เละ จากนั้นจึงนำข้าวแคบมาห่อเส้นหมี่ที่ปรุงรสชาติไว้แล้ว
ข้าวแคบก็จะอ่อนตัวลงเพราะได้ความร้อนจากเส้นหมี่